กันบ้างค่ะงานเข้าอีกแล้วค่ะแม่หน่อยนวลนงพูดชื่อแบบนี้แม่ใครล่ะ
แม่ของแพนเค้กนั่นเองนะคะหันมาว่าจะเป็นผู้จัดละคร
เหมือนกันเลยเรื่องแรกก็โดนซะแล้วนะคะ ใต้แล้วใต้แล้ว
กันว่าข่าวลือบอกว่าเตรียมพับโปรเจกต์ไปดื้อแล้วค่ะ
ข้อความว่ายังไม่ได้รับเงินค่าจ้างเลยคุณเอ้ย

งานนี้ค่ะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐต่อสายถึงแม่หน่อยเลยละกัน

แม่บอกโปรเจกต์ละครเรื่องนี้แม่เนี่ยช่วยงานเป็นผู้จัด
แต่ไม่ได้ดูแลเรื่องเอกสารและไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองของทีมงานเลยค่ะ

เบื้องต้นแม่ยังไม่ได้รับแจ้งนะคะว่าจะมีการพับโปรเจกต์
แต่มีการหยุดถ่ายทำมาระยะหนึ่งแล้ว
เนื่องจากว่าทีมงานแจ้งว่ามีการปรับแก้บทนั่นเอง
แล้วก็มีปัญหาในส่วนของงานโปรดักชั่นเล็กน้อย
ส่วนคิวถ่ายที่ผ่านมาของแพนเค้ก
มีบินไปถ่ายทำที่ต่างประเทศด้วย
แล้วก็ในกรุงเทพบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะ
ก็ต้องรอดูต่อไปแล้วกันนะคะว่าปัญหานี้จะจบลงยังไง
จะคล้ายของผู้จัด หนุ่มหล่อสาวสวยอีกคู่หรือเปล่านั่นเอง